มีอีกทีมหนึ่งนะครับที่กลับบ้านแล้วเหมือนกันนะครับ
ก็คือทีมสูบน้ำทีมท่อซิ่งทีมท่อพญานาคนะครับ
ถ้าไม่ได้ทีมนี้เนี่ยการสูบน้ำนี่ไม่ประสบความสำเร็จแน่นะครับ
วันนี้ทีมงานท่อสูบน้ำซิ่งจากนครปฐม
จากบ้านแพ้วสมุทรสาครก็ช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็เก็บอุปกรณ์
ท่อสูบน้ำขนาดใหญ่ นี่ยาว สิบแปด เมตรนะฮะที่เอามาช่วยสูบน้ำในภารกิจที่ถ้ำหลวงนะครับ
ก็เดินทางกลับไปเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
นายธวัชชัยฟุ้งขจรทีมงานท่อสูบน้ำซิ่งบอกว่าได้มาร่วมภารกิจสำคัญอยู่สิบสองวัน
นำเครื่องสูบน้ำสี่เครื่องมาติดตั้งแล้วก็เดินเครื่องสูบน้ำจากถ้ำทรายทองสามเครื่อง
ด้านล่างบริเวณหนองน้ำผู้อีกหนึ่งเครื่องเดินเครื่องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
คือถ้าจะหยุดเนี่ยก็หยุดแค่ช่วงพักเติมน้ำมันนะฮะ
น้ำมันต้องใช้วันละสี่ร้อยลิตรต่อเครื่องนะครับ
ช่วงแรกที่มานี่ต้องออกค่าน้ำมันกันเองนะก็ไม่ได้ร้องขออะไรเพราะว่ามาด้วยใจนะครับ
หลังจากนั้นคนทราบข่าวก็มีคนเอาน้ำมันมาให้นะครับ
ยอมรับว่าไม่เคยสูบน้ำยาวนานแบบนี้มาก่อนแบบต่อเนื่องยาวนานยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นสิบวันอย่างนี้นะครับ
เป็นการสูบน้ำแบบที่ไม่มีวันหมดสูบเท่าไหร่ก็ไม่หมดทำได้แค่ประคองระดับน้ำไม่ให้สูงขึ้น
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีน้ำไหลเติมในถ้ำตลอดเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหนบ้าง
หลังจากที่ช่วยทั้งสิบสามคนทีมหมูป่าออกมาได้แล้วทีมงานทุกคนก็ดีใจมากดีใจด้วยที่ทุกคนปลอดภัย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่มาทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ภารกิจสำเร็จนะครับ
ขากลับนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวมีแวะที่จังหวัดลำปางก่อนนะฮะเพราะว่าจะมีการเลี้ยงขอบคุณกัน
ก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้ได้มาช่วยเป็นส่วนหนึ่งของของสังคมที่เรา ได้ช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆก็ดีใจมากครับได้ให้น้องๆแคล้วคลาดปลอดภัยออกมาครบสิบสามคนเลยครับ
ทีมงานท่อซิ่งสูบน้ำนครปฐมบ้านแพ้วก็ขอขอขอบคุณมากทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เราทำสำเร็จแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งที่เราเราได้เห็นน้องๆออกมาแล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่มาอยู่ก็คือสิบสองวันครับสิบสองวันเราก็ใช้เครื่องสูบน้ำ
ตัวเดินสี่ตัวนี้เราเดินเครื่องไม่หยุดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะหยุดพักแค่ตอนเช็คน้ำมันเครื่องกับเติมน้ำแค่นั้นเอง
ส่วนมากก็คือว่าเราสูบบ่อกุ้งบ่อปลาหรือน้ำท่วมปีห้าสี่ห้าห้าที่เราจะรู้ว่าเออน้ำมันมาจากไหนเราจะเห็นว่าเออเนี้ยน้ำมาจากเนี้ยจะเข้ามาเนี้ยเรารู้เราเห็นที่กว้าง
ให้น้ำหมดเราสู้ไม่ได้ครับ ไม่มีหมดครับผมบอกเลยไม่มีหมดครับไม่มี
ทีมเครื่องสูบน้ำพญานาคที่เข้ามาด้วยใจนะฮะ

คือวันหนึ่งใช้สี่ร้อยลิตรต่อเครื่องเนี่ยเป็นหมื่นนะ
หลังพอมีคนทราบข่าวก็เอาน้ำมันมาให้เพราะว่าเขาไม่รับเงิน

ก็เลยมีคนเอาน้ำมันมาสนับสนุนนะครับ
แล้วก็มีคนที่มาช่วยดูแลเรื่องของอาหารการกิน
ก็เลยทำให้ทุกคนรู้สึกประทับใจมากที่มีชาวบ้าน
มีผู้ที่ทราบข่าวมาดูแลแบบไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะครับ
ส่วนพื้นที่นาข้าวในหมู่บ้านหนองอ้อตะบนโป่งผาอำเภอแม่สาย
เป็นพื้นที่รับน้ำได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำนะครับ
วันนี้พบว่าระดับน้ำก็เริ่มลดลงบ้างแล้วนะครับ
หมู่บ้านนี้มีอยู่สิบเก้ารายที่ได้รับผลกระทบ
มีพื้นที่ประมาณ๑๕๐ไร่
ผลผลิตก็คือข้าวที่เพิ่งเริ่มหวานแล้วก็ปักดำ
อายุยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือน

คาดว่าจะสามารถฟื้นฟูพื้นที่กลับมาได้ร้อยละห้าสิบนะฮะ
ชาวบ้านก็ยังสามารถปักดำข้าวใหม่ได้
ได้รับรายงานว่าหน่วยงานภาครัฐจะชดเชยให้ไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท
ภาครัฐและภาคเอกชนก็จะมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ด้วย
แต่ถ้าจะหวานตอนนี้มันคงไม่ทันแล้ว
คงต้องเก็บไว้หวานปีหน้า
มีภาคเอกชนมอบต้นกล้าให้

แต่ถ้าเป็นการปักดำเนี่ยอันนี้ยังทันอยู่
ทีหลังก็ได้นะครับแต่นี้พอเสร็จภารกิจแล้วก็มีหน่วยงานนะครับหลายๆหน่วยงานที่มา ที่ที่เป็นไปได้ผมก็รับ ครับแล้วก็ที่เป็นไปไม่ได้ก็ปฏิเสธไป
อย่างบางหน่วยงานที่จะมาขอเอาเอาโดรนมาช่วยหว่านเมล็ด
แต่มันมันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าบาง ใช่ใช่ครับครับผมแต่บางเกษตรกรบางท่าน ไม่ใช่ฤดูการที่จะหว่านแล้ว
ก็สามารถที่หาต้นกล้า มาปักดำซ่อมไปบางส่วนแล้วก็มี
เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ปกติ

ฝนไม่ตกมากมายน้ำ ไม่หนุนอะไรก็คงไม่มีปัญหานะครับ
คือผู้ใหญ่เศรษฐวุฒิบอกว่าชาวบ้านเขาจะกังวลไหมขาดรายได้อะไรพวกนี้
ผู้ใหญ่เศรษฐวุฒิบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านแถวนี้เขาก็ทำนาปี
เอาไว้กินกันในครัวเรือนถ้าเหลือจากเก็บไว้กินไว้หุงกันเองเนี่ย
ก็เอาไปขายนะฮะช่วงนี้ก็ยังปักดำใหม่ได้ทันเวลาอยู่พอได้อยู่นะครับ
แต่ทุกคนเนี่ยดีใจมากกว่าที่ได้ช่วยเหลือสิบสามคนออกจากถ้ำหลวงนะฮะ
คือตอนนี้พอภารกิจเสร็จแล้วที่ถ้ำเขาก็หยุดสูบน้ำแล้ว
สูบน้ำออกจากถ้ำน้ำก็ไม่มาลงตรงนี้ก็เริ่มลดระดับ
แต่ก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ชุดท้ายที่ออกมาจากถ้ำเนี่ย
พอหยุดสูบน้ำกันปุ๊บเนี่ยโอ้โหในถ้ำนี้แบบ
ใช่น้ำมันขึ้นมาเร็วมากไง
แสดงว่าถ้าไม่สูบนะไม่รู้จะออกกันยังไง